คุณผู้ชมมาตามความคืบหน้าคดีนี้กันค่ะเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมาก
ใช้ปืนยิงแบบสี่สิบกว่านัดนะคะกลางเมืองพัทธลุงแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นดึกแล้ว
ตีสองกว่าเมื่อคืนก่อนแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
คือมีรถของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามาจอดคนขับลงมาคนร้ายเขาก็ลงมาจากรถ
แล้วก็มากระหน่ำยิงจนคนที่ขับรถเนี่ยเขาเสียชีวิตอยู่ริมถนน
คนที่นั่งข้างคนขับอาศัยจังหวะที่คนร้ายหันหลังวิ่งหนีไปได้
แต่คนที่นั่งอยู่เบาะหลังอีกสองคนนึกว่าคนร้ายกลับกันไปแล้ว
เปิดประตูเหมือนจะออกมาจากรถคนร้ายหันมาเห็นอีกทีอ้าวย้อนกลับมา
ยิงถล่มใส่ในรถเสียชีวิตอีกสองคนกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสาม
แล้วก็หนีไปได้หนึ่งคนนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าธนาคารทกศสาขาท่ามิรำอำเภอเมืองพัทธลุง
เวลาก็คือประมาณตีสองสิบสองนาที
เราไปดูคลิปเต็มเหตุการณ์นี้กันเลยนะคะ
เราจะเห็นเลยว่านายรัตนพงศ์จันปนหรือในพงศ์อายุสามสิบแปดปี
ตามลูกศรเลยนะคะเขาจอดรถ

แซ่หลีหรือในแม็กซ์อายุสามสิบปี
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ข้างคนขับ
นายอัฐกรนุ่นปานหรือในบอลอายุยี่สิบสี่ปี
นายพาสกรดำสนิทหรือในสันอายุยี่สิบเอ็ดปี

คนร้ายเนี่ยนั่งกระบะกันมาครับแล้ว
จอดห่างจากรถเก๋งคันนี้ประมาณสักร้อยเมตร
เดี๋ยวค่อยค่อยดูไปเรื่อยนะคะ คือเมื่อวานเราดูมุมหนึ่งแต่ว่า

นี่ค่ะเดี๋ยวรถกระบะจะมานะคะครับ
แล้วก็จะมาจอดท้ายรถเก่งคันนี้

เขาอยู่กันสี่คน ใช่ค่ะ ตัวนายรัตนพงศ์คนขับรถเก่งคันนี้
เขาลงมาจากรถนะคะ เขาก็เลยโดนยิงแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างรถตรงนั้นเลย ครับ
มาแล้วมาแล้วนี่นะคะ ลูกศรสีแดงนะคะ อืม ครับ
รถกระบะขับมาแล้วก็มาจอดอยู่ห่างแบบเนี้ย
คนขับรถกระบะลงจากรถนะคะครับแล้วก็มาหานายรัตนพงศ์คนขับรถเก๋งคันนี้นะคะ
พอคนร้ายมาถึงเนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูภาพไปเรื่อยนะคะ
คือคนร้ายไม่คุยอะไรเลยอะครับยิงใส่เลยอะค่ะ นี่ไง
รัตนพงศ์เดินไปแล้วนี่ลงจากรถแล้วเดินไป ใช่ค่ะ
ปืนเก้ามอมอค่ะที่คนร้ายใช้เนี่ยเหมือนคนร้ายพกเอาไว้ที่เอว ครับ
นี่นะคะเดินมาเจอกัน แทบไม่ได้คุย นี่โดนยิงไปแล้วฮะ
เขาพยายามวิ่งหนีนะใช่แต่ก็โดนซ้ำอีกเสียชีวิตอยู่บนพื้นนะคะ
นี่แล้วนายชนละทิศ พอได้ยินเสียงปืนเปิดประตู
แล้วก็วิ่งออกไปเนี่ยรอดไปได้คนหนึ่ง นี่นี่จังหวะนี้เห็นไหมคะ ครับ
วิ่งหนีออกไปแล้ว แต่ว่าคนที่นั่งอยู่หลังรถเนี่ยค่ะ ครับ
เขาก็เหมือนจะพยายามเปิดประตูสองคนนี้เนี่ยนี่เปิดประตูแล้วจะวิ่งหนีเหมือนกัน
คนร้ายหันมาเห็นว่าอ้าวยังมีคนอยู่ย้อนกลับมาตามลูกศรสีแดงย้อนกลับมา
แล้วกระหน่ำยิงใส่รถ ปืน อูซี่ ใช่โอ้แล้วดูปืนตรง จุดนี้เห็น เห็นปืนชัดมากนะจุดเนี้ย
หน่ำยิงเลย คือกระหน่ำยิงคือตั้งใจว่าสองคนที่ยังอยู่ในรถคือต้องเอาให้ตายอะ ครับ
พอยิงเขาเสร็จนะคะก็ขับรถออกจากจุดเกิดเหตุ
จอดทิ้งไว้ริมถนนสายเอเชียหัวสะพานคลองลำเบ็ดตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเกือบสิบกิโลนะคะ
คนร้ายนี่ขับรถของกลุ่มผู้เจ็บผู้ตายไปด้วย
ใช่ค่ะก็จนตอนแรกนึกว่ามีผู้เสียชีวิตคนเดียวก็คืออยู่ที่จุดเกิดเหตุ
จนมีคนเขาไปเจอรถ
ไปดูใกล้ใกล้อ้าวมีคนตายอยู่เบาะหลังสองคน
เพราะว่านายรัตนพงศ์เนี่ยเขาเสียชีวิตอยู่ที่ถนน

ยังกลับมาที่รถอีกรอบนึงนะครับ
กลับมายิงอีกรอบนะนี่รอบสองนะครับ
เอาให้แน่ใจว่าเขาตายแน่แน่อย่างเงี้ยนี่ค่ะ เนี่ยแล้วก็ไปที่นายรัตนพงศ์อีก
ตรงแถวนั้นไปยืนดูอีก โอ้โหเยี่ยมจริงจริง โอ้โห นะคะ
อุกอาจมากจริงจริงเลย พลตำรวจรีกฤษดาแก้วจันดี ครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุงบอกว่า
จากการขยายผลของตำรวจนะคะจากการสอบปากคำประจักษ์พยาน
พยานวัตถุในที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิด
มันเห็นชัดนะคะมันเห็นชัดว่าพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วจังหวะนี้นี่แหละก็เหมือนกับคุยอะไรกันด้วยนะ
นี่ค่ะขึ้นรถแล้วคนร้ายขึ้นรถของผู้เสียชีวิต
ก็คงจะบอกกันว่าทิ้งตรงนั้นก็ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ขับรถคันนี้ไป
ขับไปเลยค่ะก็ทิ้งนายรัตนพงศ์เสียชีวิตอยู่ริมถนนอยู่คนเดียว

ใช่เนี่ยอย่างนี้ค่ะ ครับ
ตำรวจบอกว่าคาดว่าออกหมายจับคนร้ายได้ภายในสองวันนี้นะคะ
เชื่อว่าชนวนการก่อเหตุน่าจะมาจากกรณีนายรัตนพงศ์ผู้เสียชีวิตคนแรกอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวจากเรื่องทะเลาะกัน
แต่ต้องรอสอบพยานอีกหนึ่งคนก็คือคนที่รอดจากเหตุการณ์นี้
คนที่นั่งข้างคนขับแล้วเปิดประตูแล้วก็หนีไปได้นะคะ
จากการตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิต
ปรากฏว่าสองในสามของผู้เสียชีวิตมีประวัติเคยถูกจับในคดียาเสพติด
โดยเฉพาะนายรัตนพงศ์คนที่เสียชีวิตคนแรกอะค่ะ
มีประวัติเคยถูกจับข้อหาเกี่ยวกับทรัพย์หลายคดีค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สารีรัฐผู้กำกับสพเมืองพัทลุงบอกว่า

พยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่รวบรวมมาได้ถือว่าใกล้สมบูรณ์แล้ว
ส่วนการออกหมายจับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรอหลักฐานเพิ่มบางส่วน

ทีมข่าวของเราไปที่วัดตะแพนอำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุง
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของในสันหนึ่งในสามของผู้เสียชีวิต
สันคนนี้เป็นคนเดียวที่ไม่มีคดีติดตัวอะไรเลยนะคะ

ญาติญาติไปแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเพื่อนบ้านก็ไปแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของในสัน
พ่อของในสันค่ะชื่อว่าในโชธดำสนิทอายุห้าสิบ
บอกว่าช่วงบ่ายยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมซันบอกว่าจะไปหาเพื่อน
หลังจากนั้นก็ไม่กลับเข้าบ้านอีกเลยครอบครัวก็ไม่เอะใจเพราะว่าก็มักจะไปหาเพื่อนบ่อยๆบางทีก็ไปนอนค้างบ้านเพื่อนคืนสองคืนบ้างจนเป็นเรื่องปกติ
ช่วงสาย ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หลานเอาภาพข่าวเป็นสภาพศพของคนถูกยิงมาให้ดู แล้วมาถามพ่อว่าเอ๊ะพ่อ นี่ใช่ซันหรือเปล่า ครับ
วินาทีนั้นพ่อบอกว่าโอ้โหลูกชายพ่อแน่
ก็รีบโทรบอกภรรยาซึ่งกรีดยางอยู่ในสวนให้รีบกลับบ้าน
เพื่อไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลพัทธลุง
พ่อบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ลูกชายเพิ่งผ่านการเกณฑ์ทหารเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็ไม่ต้องเป็นทหารนะคะลูกชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะบวชให้กับครอบครัว
แต่กลายเป็นว่ามาเจอกับเหตุการณ์นี้มาเสียชีวิตซะก่อน
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ก็ตามใจตั้งแต่ก็รู้แล้ว ก็ตัวว่าลูกไปตามที่กลาง เรียก แต่ไม่มีหลักใต้
คือยังคิดว่าคงไม่จะอยู่นะ ซึ่งก็เลยโทรศัพท์ ไปเรียกแต่ว่าไม่

มีใครรับได้ ถึงแต่ว่าเพราะว่าถ้าว่าโลกมันจะรับทันที มาถึงบอกแม่ล้านล้านโตมาพอดีแม่ก็ได้ยินเป็นลม
สำหรับผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้หนึ่งคนก็คือนายชนละทิศแซ่หลี
หรือในแม็กซ์อายุสามสิบปีที่นั่งข้างคนขับ
แล้วเปิดประตูวิ่งออกไปจากรถได้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าปลอดภัยและอยู่ในความดูแลของตำรวจภูธรภาคเก้าแล้ว
คนร้ายคือใครนะคะ และมีเรื่องอะไรกันมาก่อน ครับ
ตำรวจตามตัวเจอแล้วนะฮะ นี่คือสองมุมนะครับตอนเกิดเหตุเนี่ย ใช่ค่ะ

เมื่อวานเราให้ดูมุมกว้างไปแล้วภาพขวามือนะคะ
อีกมุมหนึ่งก็อย่างที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ จะเห็นชัดโดยเฉพาะช่วงการมายิงคนที่อยู่หลังรถ อาวุธสงครามชัดๆ เลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ เห็น ปืนชัดเลยแล้วเห็นพฤติกรรมที่ว่าโอ้โหยิงแล้วยิงอีกกระหน่ำยิง แล้วท่านผู้ชมดูนะครับแม้ว่าจะเป็นกลางดึกแล้วนะตีหนึ่งตี
แล้วแล้วรถก็ยังวิ่งผ่านไปผ่านมาซึ่งกลุ่มคนร้ายไม่ได้กลัวอะไรเลยนะฮะ
ไม่ได้กลัวอะไรเลย โอ้โหนี่ยังจับไม่ได้นะ อืม
ยังค่ะ ยังจับไม่ได้นะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น